คุณผู้ชมมาดูคลิปน่ารักของอาม่าท่านหนึ่งไหว้เจ้า
ก็มีอะไรขนมเข่งขนมเทียนสาระเป๋าหมั่นโถแล้วก็มีข้าวของไหว้เจ้า
ไหว้ไปไหว้มาไม่ทันได้มองเออมันโถหายไปไหนลูกหนึ่ง
คุณผู้ชมดูเอาภาพไอ้เจ้าตัวข้างล่างเห็นไหมป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
มับเขาให้ หมับเขาให้ อาม่าก็เอาเก็บไป เออไวไว
ไม่ทันได้นับมันถั่วหายไปแล้วอันหนึ่งนะฮะแหม่มันหิวแล้วดูออก
ก็นี่ไงเจ๊สั่งมาอาม่าสั่งลุย เออลูกสมุนของอาม่าทั้งนั้นแหละครับ
ที่เอาไปนะฮะไหว้เจ้าเสร็จปุ๊บเรียบร้อยอาม่าเก็บของนะฮะเจ้าหมาทั้งหลายแหล่นะฮะ
ทำอาม่างงอะวิ่งเยอะเกินตัวหนึ่งก็ดอดเข้าไปข้างหน้าโต๊ะ
แล้วก็หมับเข้าไปหนึ่งอันนะฮะแป๊บเดียวคุณผู้ชมขบเคี้ยวเข้าไป
ซึ่งเป็นกลุ่มคนรักน้องหมาพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
หลังจากที่อาม่าไหว้เจ้าเสร็จปุ๊บเก็บของเข้าไปในครัว
เอกใจไปนับดูเอ๊ะทำไมสาระเป๋ารับบิด

ตอนเอาไปมันก็ครบทำไมกลับมามันหายไปไหนอันหนึ่ง
คือเขาก็ต้องนับให้ครบตามจำนวนเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ

สุดท้ายลูกหลานมาเปิดกล้องดู
นี่ไงทำเนียนตัวนั้นวิ่งหลอกลอกสายตาอาม่า

นี่ฮะอาศัยช่วงชุลมุนแล้วก็ฉกทรัพย์นี่
ยังทำตามพิมพ์ใส่ด้วยนะฮะเนียนทีเดียวนะฮะกระดงกระดาษไม่แกะนะเคี้ยว
ทั้งกระดาษเลยครับ ไม่ต้องรีบก๊อฟไม่ต้องรีบเดี๋ยวมาเห็น นี่ฮะเป็นชมหน้าของเจ้าตัวดี
ชื่อว่าน้องสโหน่ครับนะเป็นเจ้าสุนัขโกเดนตัวเมียของบ้านเขาแหละ
นี่สโหน่ฮะอิ่มและตาพริ้มแบบนี้แหละอืม